พี่น้องชาวอุดรธานีสองสาวนะอายุแค่สิบหกปี
น้องอายุแค่สิบสามปีเท่านั้นแต่ขนยาบ้ายาเสพติด สี่พัน เมตรนะคุณ

ใช่ฮะแล้วซุกซ่อนไว้ที่ไหนซุกซ่อนไว้ที่ผ้าอนามัยที่ใส่ไว้ที่ตัว
เขาบอกว่าเป็นประจำเดือนแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงก็สามารถตรวจสอบได้
แล้วก็ไปเจอยาบ้าตั้ง สี่พัน เมตรเนี่ยนะครับ
นายนิมิตแสงอำภัยนายด่านสุรกากรหนองคายสอบปากคำเด็กสาวอายุ สิบหก ปี
กับน้องสาวอายุสิบสามปีเท่านั้นเอง
หลังตรวจยึดของกลางยาบ้าได้ ยี่สิบ ถุงจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมตร
ซุกซ่อนในผ้าอนามัยสองชุดในลักษณะใช้ผ้าอนามัยแผ่นยาวแบบกลางคืนสองแผ่น
ประกบห่อยาบ้าสิบถุง
โดยมีธนบัตรฉบับละ ห้าร้อย บาท อยู่ภายในแผ่นผ้าอนามัยด้วยนะครับ
โดยทั้งคู่ที่ถูกจับถูกจับขณะที่โดยสารรถ
ระหว่างประเทศสายเวียงจันทร์อุดรธานี
เจ้าหน้าที่ ไปตรวจรถ แล้วก็ไปพบท่าทางพิรุษ
จึงได้เรียกลงจากรถนะครับแล้วก็ ขออภัยครับ
ให้เจ้าหน้าที่สุรกากรหญิงตรวจสอบ
พบว่าทั้งสองคนใส่ผ้าอนามัย เจ้าหน้าที่ก็ ตรวจทุกส่วนแหละนะฮะ
เพราะว่าท่าทีมีพิรุธนะคะก็เลยจะต้องตรวจทุกส่วนเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการซุกซ่อนยาบ้าหลากหลายวิธี
ใช่ฮะคราวนี้ซุกไว้ที่ผ้าอนามัยนะครับ
พอแกะผ้านามัยออกมาโอ้โห สี่พัน เมตรเลยนะฮะ
จากการสอบสวนทั้งสองคนให้การรับสาภาพว่า
มีชายรุ่นพี่ชื่อบุ๊กชื่อบุ๊กแต่ไม่ใช่ผมนะ
ผมก็ชื่อเล่นบุ๊กนะฮะแต่นี่สองสาวให้การบอกว่า
มีชายรุ่นพี่ชื่อบุ๊กเป็นชาวอุดรธานี
ซึ่งรู้จักกันมาก่อนว่าจ้างคนละห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
ให้ไปรับยาบ้าภายในห้องน้ำห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ตลาดเช้าเวียงจันทร์โดยจะนำยาบ้าไปส่งให้กับนายบุ๊กนี่แหละครับ
ป่าบริมทางข้างวิทยาลัยพระศึกษาอุดรธานี
คือรับยาบ้ามาจากลาวข้ามมาฝั่งไทยเลยนะ

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวทั้งสองคนส่งพนักงานสอบสวน
สพเมืองหนองคายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่ก็เป็นคดีใหญ่ที่ผู้ก่อเหตุอายุแค่ สิบหก กับ สิบสาม ปีนะครับ